คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ครับโอ้โห รถเนี่ยเพิ่งออกจากศูนย์เลย
ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเครื่องยนต์ก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
แต่ว่าถูกตำรวจเรียกตรวจควันดำ
และตำรวจใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจปรากฏว่าอ้าว
ควันดำเกินมาตรฐานทีนี้ฮะเจ้าของรถเถียงสุดใจเลย
บอกว่ารถคันนี้มันเพิ่งออกมาเพิ่งออกมาจากควันดำได้ยังไงคุณผู้ชม
ไปดูคลิปการเถียงระหว่างตำรวจกับเจ้าของรถกันก่อนนะฮะ
ผมใช้ชีวิตคือรถผมเกียร์หกวิ่งไปสองพันรอบเองจ่าแล้วทำไมต้องเก็บถึงสี่พันแล้วเอาฟันมา ไม่มีอะไรเลยเดินสนิท ไม่มีแม็กไม่มีอะไรเดิมจาก ศูนย์น็อต ตัวไม่
เจิงเดิมหมด ใหม่เอี่ยมอยู่เลยเนี่ย ก็ใช่ค่ะ เพิ่งออกมาได้เดือนเดียวเนี่ย อันนี้มาดูดิมาดูมันใหม่อยู่ ท่อก็เดิมเดิมทุกอย่าง

แต่เขาบอกรถหนูควันดำไงหนูไม่เข้าใจ
มันใหม่อยู่มันอาจจะค้างท่อนะ
รถยังใหม่อยู่แต่ทำไมว่ารถคันดำล่ะควันดำนะฮะ
หรือว่าอุปกรณ์ของพี่ตำรวจมันเสียอะไรหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนย่านนิมิตรใหม่กรุงเทพ
ตำรวจตั้งจุดตรวจจับรถควันดำเกินมาตรฐาน

แล้วก็ปรากฏว่าตำรวจใช้อุปกรณ์ในการตรวจ

กับสามีก็เลยงงฮะก็เลยเถียงขัด
เถียงอะไรนะสุดใจขาดดิ้นเลยนะ

ไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไรอะไรเลยนะ
ถอยออกมาจากศูนย์ใหม่เลยนะครับ

สงสัยขั้นตอนการตรวจวัดควันดำของตำรวจ

เหยียบคันเร่งมิดไมค์ถึง สี่พัน รอบ

แล้วเมื่อกี้ได้ยินเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้ชายไหม
บอกว่ารถของผมนะถ้าใช้ในชีวิตจริงนะอย่างมาก

ประมาณ๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วก็เปิดกระโปรงรถให้เจ้าหน้าที่ดู

เท่าที่ดูสภาพรถนะคือยังใหม่อยู่ยอมรับ
แต่รถคันนี้ตรวจวัดค่าควันดำออกมาอยู่ที่
ค่ามาตรฐานของกฎหมายมันต้องอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้
ดังนั้นค่าควันดำเกินมาตรฐานมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทีนี้ก็ไม่ได้มีการออกคำสั่ง

เพราะตำรวจก็เข้าใจว่าไม่ได้มีการดัดแปลง
ที่เจ้าของรถชี้แจงจริงนะครับ

รุณเริกทวินโคศกบกจร.

ชี้แจงบอกว่าการใช้เครื่องวัดควันดำรุ่นใหม่เนี่ย
เป็นเครื่องวัดแบบทึบแสงครับ
วิธีการตรวจจะต้องเหยียบคันเร่งให้สุดไมค์เลย สี่พัน รอบ
แล้วต้องเหยียบค้างไว้ สอง วินาที

เพื่อวัดค่าควันดำที่ออกมาว่าเกินมาตรฐานหรือไม่
ก็ถือว่าเป็นวิธีวัดกันตามปกติแล้วครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของรถ
เพื่อทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ